เดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้และรวบยอดให้เลยนะครับ
เพราะว่าวันนี้ตกลงสามพักแกนนำรัฐบาลพลังประชารัฐ
ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ วันนี้แถลงหมดแล้ว ฮะ
ท่าทีจากนี้เนี่ยจะเอายังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์การชุมนุมเรียกร้องต่าง
ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เท่าที่ฟังเนี่ยพูดชัดเจนตรงกัน ใช่
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลแต่เรื่องนายกลาออกไม่ได้พูด ใช่
ไม่รู้พรุ่งนี้เปิดประชุมสภาจะคุยยังไงต่อ
แต่ว่าอย่างประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเองก็ยืนยันนะครับว่า
ย้ำจุดยืนเรื่องของภูมิใจไทยก่อนเขายืนยันว่า
อุดมการปกป้องเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ปากท้องของประชาชน ครับ
แล้วคุณอนุทินชายวิรากูลก็เชื่อด้วยนะครับว่า
ถ้าสมมุติเรื่องของปัจจัยเรื่องการแก้ไขรัฐมนูล
ถ้าอันนี้เนี่ยนะ คือเดินหน้ามันจะลดการเผชิญหน้าลงได้ อืม อะ ครับ ฮะครับ ภูมิใจไทยวันนี้ แถลงแล้ว ทางประชารัฐก็แถลงประชาธิปัตย์ก็แถลง เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันแล้วกันอ่าเดี๋ยวดูไปเลยก็แล้วกันนะการเมืองนะครับดูการเมืองไปเลย ครับ
ประกาศจุดยืนของพักต่อสถานการณ์ทางการเมือง
สถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่วันแรก
ของการก่อตั้งแล้วก็ยึดมั่นอุดมการไม่เปลี่ยนแปลง
สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้เขามองว่าเป็นผลมาจาก
รัฐธรรมนูลซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชน
จำนวนมากพอสมควรนะครับแม้ว่าจะผ่านการลงประชามติ
ของประชาชนมาแล้วก็ตามแต่เมื่อนำมาใช้แล้วกลับ
เพราะว่าก่อปัญหาก็ต้องแก้ไขภูมิใจไทยบอกว่าสนับสนุน
ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนุนมาตรา สองร้อยห้าสิบหก นะครับ
เพื่อให้มีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูลหรือว่าสสร.
เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมร่างรัฐธรรมนูลทั้งฉบับกันใหม่
ยกเว้นหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สองเพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
เชื่อว่าการแก้ไขรัฐมนุนอย่างที่ผมบอกครับ
คือถ้ารัฐบาลจริงใจในการเดินหน้านะนี่คุณอนุทินพูดนะฮะ ครับ
ก็มันน่าจะลดการเผชิญหน้าลงได้
หัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกด้วยว่าขณะนี้ปัญหาของประเทศไทย
จากปัญหาทางการเมืองแล้วปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้อง
แล้วก็ผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ
พรรคภูมิใจไทยมีความเป็นห่วงเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ
ซึ่งจะส่งผลต่อปากท้องของประชาชน
พรรคประชาธิปัตย์วันนี้มีแถลงเช่นกันนะครับ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
แถลงหลังประชุมคณะกรรมการบริหารพักนะครับ
บอกว่าสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยที่ประชุมได้หารือกัน
เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ
เรื่องของการชุมนุมที่เกิดขึ้นนะครับ
พรรคประชาธิปัตย์ มีมติเป็นข้อ เรียกเป็นข้อของพรรคนะมันมติของพรรคนะครับ
คือหนึ่งยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และเทิดทูลสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
การแก้ปัญหาควรใช้แนวทางสันติ
ไม่ใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามแล้วก็สามพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าให้ใช้รัฐสภาเป็นเวทีหาทางออกของประเทศ
นี่คือประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมครับ ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับแถลงนะครับว่าสถานการณ์ณขณะนี้พรรคพลังประชารัฐติดตามสถานการณ์แล้วนะครับ
มีมติดังนี้นะฮะจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐนะครับหนึ่งพรรคพลังประชารัฐยึดมั่นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พรรคพลังประชารัฐ มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและ
พรรคพลังประชารัฐสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยกระบวนการทางรัฐสภาและเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องไม่กระทบหมวดหนึ่งและหมวด
นี่นะฮะนี่คือ จุดยืนของพรรคการเมืองสามพรรคแกนนำรัฐบาลณขณะนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณ ชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาบอกว่า จะคุยกันที่สภาว่าจะเปิดสภาสมัยวิสามัญ ก่อนจะเปิดสภาสมัยสามัญซึ่งต้องมีหนึ่งพฤศจิ ฮะ ฮะ อืมครับ